สำหรับเหตุการณ์เรือล่มในแม่น้ำป่าศักดิ์ช่วงที่ไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างที่มีการฝึกซ้อมสำหรับงานอุ้มพระดำน้ำ
เหตุการณ์นี้นะคะทำให้ฝีพายสองคนยังคงสูญหายอยู่นะคะตอนนี้
ซึ่งประหลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ให้กำลังใจทีมกู้ภัย
ที่ตอนนี้ยังคงเดินหน้าค้นหาผู้ที่สูญหายค่ะ
นายสนั่นพงศ์อักษรปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่หน้าวัดไตรภูมิ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่มโพเพชรบูรณ์
ที่ช่วยกันออกค้นหาฝีพายที่ศูนย์หายไปสองคนขณะนี้นะคะ
คือนายพิทยาไข่ทองอายุสิบเจ็ดปี
และนายอัธพลพรมแสงอายุ ยี่สิบสาม ปี
หลังจากที่เกิดเหตุเรือล่มตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังนับสิบนายเดินหน้าค้นหาผู้สูญหายอีกครั้ง
ท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลค่อนข้างแรงและระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น
นอกจากนี้นะคะทหารจากกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบหก
ได้ให้ความร่วมมือกับมูลนิธิร่มโพเพชรบูรณ
ในการติดตามค้นหาผู้ที่ศูนย์หายบริเวณแม่น้ำป่าศักดิ์อีกทางหนึ่งด้วย
และค่ำเมื่อวานนี้ค่ะเรือมณีสายชนขนาดสามสิบฝีพาย
ได้นำฝีพาย ยี่สิบห้า ชีวิตไปฝึกพายเรือทวนน้ำ
เพื่อร่วมแข่งขันในงานอุ้มพระดำน้ำ
แต่ว่าประสบเหตุล่มที่บริเวณหน้าวัดไตรภูมิอำเภอในเมือง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอพรและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์
ได้เข้าช่วยเหลือฝีภายที่จมน้ำขึ้นมาได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะคะ
ส่วนที่ศูนย์หายยังคงมีสองคนค่ะ